ส่งกำลังใจให้กับนักแสดงสาวสวยน้องแก้มบุ๋มนะคะ
เพราะว่าเธอถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลด่วนเลย

ว้ายอันตรายเปล่าอะใบตอง
คือมันทำให้เลือดออกในช่องท้องเยอะมาก

เพราะว่าเธอได้รับการผ่าตัดเอาเลือดออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ส่วนทีมแพทย์บอกว่าของงดเคลื่อนไหวร่างกายอย่างน้อยเป็นเวลาสี่วันนะคะ
คนได้ฟังข่าวก็ตกออกตกใจซีดแตกดูน่ากลัวเหมือนกันนะคุณนะ
มันมีหลายประเภทนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แสดงอาการอะไรชัดเจน
คือบางคนก็รู้ว่าตัวเองเป็นแต่ยังไม่ได้ผ่าเอาออก
บางคนก็ไม่รู้ว่าเป็นแต่สำหรับแก้มบุ๋มเนี่ยไม่แน่ใจว่ารู้ตัวหรือเปล่าว่าเป็น
แต่ว่าซีสเนี่ยถุงน้ำมันแตกก็เลยทำให้เลือดออกเยอะมาก
แต่ว่าตอนนี้ก็คือถึงมือแพทย์แล้วปลอดภัยแล้วนะคะขอให้หายไวๆนะคะ จ้า